คุณผู้ชมคะมีเหตุปฏิหารเกิดขึ้นค่ะ
เด็กชายวัยสามขวบอยู่กับยายทวด
แล้วน้องคนนี้เนี่ยเขาวิ่งตามหมาของเขาเข้าไปในป่า
สุดท้ายหลงอยู่ในป่าออกไม่ได้ป่าแถบไซบีเรียเลยนะคะ
แล้วในป่าเนี่ยมีสัตว์ดุร้ายอากาศหนาวเย็น
น้องเขาอยู่ประทังชีวิตได้สามวันช็อกโกแลตแท่งเดียวเล็ก

แล้วนอนใต้ต้นไม้รอดได้คุณผู้ชม

เซรินด็อปชัดนักเด็กชายวัยสามขวบ
ก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
ในเขตไซเบีเรียนะคะพื้นที่ห่างไกลของรัสเซีย

น้องเขาติดอยู่ในป่าแล้วอย่างที่บอกในป่านี้
มีทั้งหมี มี ทั้งสุนัขจิ้งจอก อืม

ใช่อยู่ในป่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงคุณผู้ชม

เขาส่งกองกำลังทหารไปค้นหาเลยนะคะ

สุดท้ายพบน้องเขาพยายามเอาตัวรอดอยู่เพียงลำพัง
ประทังชีวิตด้วยช็อกโกแลตแท่งเล็กที่ติดตัวอยู่
นอนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วอากาศคุณผู้ชม
คือหนาวนะ ไซบีเรียรู้ๆกันอยู่ใครจะไปนี่ เนี่ยค่ะไซบีเรียไทม์
รายงานว่าพบน้องเขาหลงป่าอยู่สามวัน
สภาพนี้รอดชีวิตมาได้ต้องถือว่าปาฏิหาริย์จริง
สื่อก็เลยขนานนามน้องว่าเมาคลีแห่งผืนป่าไซบีเรีย
คือน้องเขาอยู่กับยายทวดอย่างที่บอกนะคะ
อยู่กันสองคนในหมู่บ้านคุดที่อยู่ในป่า
แล้วน้องเขาวิ่งออกไปตามสุนัข
คือสุนัขที่เขาเลี้ยงนี่แหละวิ่งเล่นกันอยู่
สุนัขก็วิ่งเข้าไปในป่าน้องก็วิ่งตาม

ก็เลยไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันออกค้นหา
เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากคือระดมกำลัง
ภาคพื้นดินทั้งอากาศไปกันเป็นกองทัพเลยค่ะ
สุดท้ายเจอน้องรอดปาฏิหาริย์จริงๆ
ช็อกโกแลตเนี่ยมีประโยชน์มากนะคุณผู้ชม

เวลาที่เราแบบอ่อนล้ามากช็อกโกแลตนิดนึงเนี่ย

จริงเนี่ยประทังชีวิตได้นะคะ โชคดีจริงๆ